โอ้โห เราจะมูเรื่องเงิน
ถ้าเรามีเงินเราจะมีผัวกี่คนก็ได้ เฮ้ย

มูหนักไหมเมื่อก่อนชอบดูดวง อืม

อืม อืมอืม อืมอืม ใครบอกที่นี่ดีเราก็จะไปตลอดมาก่อน

ไม่เคยมูเลยจนกระทั่งมาเจอกับจ๊ะ

จ๊ะคนเรามูกันเพื่ออะไร อ่า
จ้าบอกโอ้ยพี่เขามูกันทั้งวงการนะพี่

คนนี้นะมูเรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องนั้นเรื่องนั้นแล้วเขาเล่าให้ฟัง
ครับ แล้วบอกว่าจ๊ะ พาพี่เข้าวงการมูหน่อย

เขาดูลายเซ็นดีมาก

เนี่ย พี่อยากเรียนรู้เรื่องการเป็นพิธีกรอะ เอา อ้าว

จะพาพี่ไดเนี่ยไปให้อาจารย์ดู

เอาอาจารย์นะมาฝากเป็นลูกศิษย์พี่ได

และตอนนี้จะจุดธูปไหว้ไหว้พระพิฆเนศพี่

ว่ายังไงนะอะไรนะ อะไรนะ

เราจะต้องรู้ว่าที่มาที่ไปมันคืออะไร

มันมีปัจจัยอะไรบ้างที่จะทำให้ตรงนี้มันสำลิดผลนะ

สงสัยเราไม่ได้ตั้งใจกันมั้ง

น้ำพุเนี่ยห้ามมีนะ ซ้ายมือของบ้านอะ อืม แผงใหญ่เลย แฮม

ทำไมไม่ ฟังเขา อะ แล้วเธอจะถามเขา ทำไมถ้า เขาไม่ฟัง เออ

แล้วรู้สึกไหมว่าที่เรารั้นเราดื้อมันก็เป็นผลทำให้เราเจอเรื่องดราม่ามาตลอดเหมือนกันนะ
ก็รู้สึก เพราะว่า บางทีอะอย่างเรื่องความรักเนี่ยรู้สึกมากพี่ อืม
เพราะว่าอาจารย์จะบอกเสมอว่า อย่าเปิดตัว อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับศาสตร์หรอกอืม
แต่ด้วยความที่หนึ่งเราเป็นนักร้องสายเซ็กซี่เนาะ
ถ้าเรามีแฟน เนี่ยจะอยู่ ข้างหลัง มึง ให้คนอื่นเขา พูดดีกว่า
สาย แท็กซี่อะมึงอาจจะเป็นสายตลกก็ได้ ฮะ
ไม่ต้องพูด อ้าวเหรอ
นักร้องสายเซ็กซี่อะไรเงี้ยเออ คนที่เขาหาเราไปดูเขาก็เออมีแบบมีใจกับเราบ้างอะไรเงี้ยเออ อ่า
อาจารย์ก็แบบว่าไม่อยากให้เปิดตัวแล้วมันก็ดูไม่ดีด้วย
บางทีแบบเราเป็นคนใจใจใจร้อนอะอยากจะเลิกก็เลิกอะไรอย่างเงี้ยอืม
มันก็ดูไม่ดีเวลาเราเปลี่ยนบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย

ก็เตือนอาจารย์เตือนแต่สิ่งดีๆ
เป็นทั้งอาจารย์แล้วก็เป็นเหมือนคนในครอบครัวอะไรเงี้ย ค่ะ

แต่คนที่หนูสแกนมาแล้วในชีวิตหนูมันดีหมดเลย

เราจะวิดีโอคอลหาอาจารย์เป็นหนึ่งเลย

อาจารย์สวัสดีอันนี้น้องจ๊ะอยู่ตรงนี้ค่ะ

อาจารย์อาจารย์รู้จักกับน้องจ๊ะมากี่ปีแล้วครับว่า
โอ้โห หลายปีแสง

อาจารย์อาจารย์อาจารย์เป็นห่วงอะไรน้องจ๊ะไหมคะ

เพราะว่าเขาแพรวพราวปัจจุบันเนี้ย

อาจารย์เอาเรื่องแฟนนะครับ มีห่วงน้องไหม
คือเรื่องแฟนเนี่ยต้องบอกว่าคือจ๊ะเองเนี่ย

อยู่ที่นางว่านางจะเลือกความรักในมุมไหน
ถ้านางแบบนางอยากจะมั่นคง
นางกดคลิกเดียวนางก็มั่นคง
ถ้าวันหนึ่งนางเบื่อนางก็คลิกเดียวนางก็

ความรักไม่ สามารถทำ อะไรนาง ได้นางเป็นสัญญาณไม่ดีแล้วค่ะตัดหมดเลย
นางนางเป็นคนกลุ่มเรื่องความรักค่ะ
เรื่องนี้ไม่ห่วงนาง อ่า

คือนางเป็นคนตรงคราวนี้ปากของนางเนี่ยบางทีนางนางตรงไปตรงมาไง
แต่ว่ามีพี่ไดไม่เป็นไรฉันว่าพี่ไดเอาอยู่

กลับมาที่เรื่องของสองคนดีกว่า อยากรู้ว่าประทับใจอะไรซึ่งกันและกัน
คือจริง ๆ แล้วเนี่ยพี่ไดอะเป็นคนที่หนูว่ากล้าพูดมากๆว่าในวงการเนี้ยเป็นจริงจริงร้อยเปอร์เซ็นต์มันน้อย

ไม่ใช่กับหนูอย่างเดียว คือกับเกือบทุกคนพี่
แล้วก็พี่ไดเนี่ยเป็นคนที่รักคนอื่นมากๆ มากกว่าตัว

เขาอะจริงๆพี่ไดเนี่ยเป็นคนไม่ได้สายมู
แต่ชีวิตเขาอะได้ดีตลอด
เพราะว่าเขาเป็นคนที่ใจ ที่บริสุทธิ์จิต ดี

หนูโชคดีมากๆที่เจอพี่ไดในวงการ

วันนั้นเนี่ยวันที่หนูไม่มีพี่ไดก็ให้

เอออะไรอย่างเงี้ย

ก็สำหรับน้องคนนี้คือจริงๆภูมิใจ
เพราะว่าตั้งแต่วันแรกอะค่ะ
เราเห็นตั้งแต่วันแรกแล้วเรารู้ว่าคนนี้ต้องดัง เพราะอะไรคนเราอะค่ะจะมีชื่อเสียงและประสบความสำเร็จเนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่อย่าง ปัจจัยที่หนึ่งครับ
เป็นคนกตัญญู ถ้าเป็นคนกตัญญูแล้วรักพ่อแม่อะ อืม
ข้อที่สองคือเขาเป็นเด็กมีความสามารถ

คือคนที่ไม่เคยฟังมาก่อนอะ

มีอาจารย์มานั่งแป๊บเดียวอะ

แต่ต้อง มีอะไรมาแลกเปลี่ยนนะตอนแรกจำไม่เข้าสมองเลยตอนนั้น อะเพราะฉะนั้นอะกำลังจะดีอยู่แล้วจ้าเออฉันกำลังจะพูด ถึงเธอในทางที่ดีแล้วมันก็เลยทำให้เรารู้ว่าเขาเป็น มึงไม่ต้อง พูด

ตัวเองก็คือเป็นอีจ๊ะ เขาเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาต้องเรียกฉันว่าคุณจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเป็นเป็นสิ่งที่ไม่ว่าจะใครทุกคนก็ควรจะมีประสบความสำเร็จได้แต่ว่า อืม อืม
วันนี้ต้องบอกว่าความรู้สึกของคนที่นั่งอยู่ตรงนี้รู้สึกว่า

ต้องบอกว่าก็คงจะได้เห็นพี่น้องคู่นี้

จนถึงใครสักคนหนึ่งมีครอบครัวก็ยัง